ต่อเนื่องเลยนะคะสำหรับดัชนีดาวโจรของพี่ต้นนะคะ
หัวขโมยรายนี้เนียนมากตีบทแตกเลยนะคะ
ปฐุมธานีค่ะเดินเข้าไปด้อมมอง
มากเลยอะไปบอกยามยามเห็นกุญแจรีโมท
มอเตอร์ไซค์ผมไหมอะยามบอกไม่เห็นถ้าเห็นเนี่ยเก็บไปให้ด้วยนะ
ประหนึ่งว่ารถคันนี้เป็นของตัวเองแล้วใช้วิธีการเข็นออกมาก่อน
แล้วเมื่อสักครู่กล้องวงจรปิดจับภาพได้มีวินมอเตอร์ไซค์ช่วยถีบรถจักรยานยนต์คันนั้นออกมา
ต้องขยายผลต่อว่าวินมอเตอร์ไซค์รายนี้เป็นแก๊งเดียวกันหรือเปล่า
ร่วมขบวนการด้วยหรือเปล่านะคะนี่ค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวบอกก่อนเลยนะคะ
สำหรับรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์ที่โดนขโมยไปนะคะเป็นฮอนด้า
พี ซี เอ็กซ์ สีน้ำเงินทะเบียนหนึ่งขอไข่ชอช้างสี่ห้าเจ็ดศูนย์
กรุงเทพมหานครใครเห็นช่วยแจ้งเบาะแสด้วยนะคะ
ถูกขโมยไปบริเวณลานจอดรถด้านหลังโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
อำเภอคลองหลวงปฐุมธานีค่ะแล้วไปด้านไหนล่ะ
มันเอาออกไปทางถนนพหลโยธินฝั่งขาออกอะค่ะแล้วมีตัวช่วยด้วยอย่างที่บอกอะ
มอเตอร์ไซค์ช่วยถีบไปนะคะส่วนเจ้าของรถที่โดนขโมยชื่อว่าคุณขวัญชัย
สอดแจ่มนะคะเป็นช่างแอร์ประจำโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ
นี่ท่านนี้พาผู้สื่อข่าวของเราไปดูนะคะ
บอกว่าจอดรถไว้เมื่อวานสักประมาณตั้งแต่แปดโมงเช้า
ออกมาอีกทีสักประมาณสิบเอ็ดโมงกะว่าจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปซื้อของ
เอ้ามอเตอร์ไซค์หายไปไหนแล้วอะแล้วปรากฏว่ารถคันนี้ยังผ่อนไม่หมดนะคะ
ค่างวดเนี่ยเดือนละ สามพันเจ็ดร้อย บาท
เหลืออีกหนึ่งปีคูณไปเป็นเงิน สี่หมื่นสี่พันสี่ร้อย บาทถ้วน
แล้วจะยังไงต่อนะคะแต่เอาล่ะคุณผู้ชมมีจุดสังเกตนิดนึงนะคะ
สำหรับคันที่โดนขโมยไปเนี่ยก็คือจะมีสติ๊กเกอร์
เป็นสติ๊กเกอร์หลวงพ่อกลวยติดอยู่ตรงบริเวณด้านหน้าของรถมอเตอร์ไซคันนี้ด้วยนะคะ

เห็นว่ามีวินจักรยานยนต์ช่วยยันใช่ไหม
ใช่ครับ ใส่เบอร์เจ็ดครับ
ก็ พอยันออกไปด้านหน้าแล้วก็มีเปลี่ยนอีกคันหนึ่งใช่ไหม
ครับเปลี่ยนอีกคันหนึ่งครับเป็นวินส้มครับ
ทีนี้เล่าอีกทีสำหรับพฤติกรรมพฤติการของคนร้ายนะคะ
จะได้ช่วยกันสังเกตสังกาแล้วก็ท่านรอปภด้วยนะคะ
คือมันตีบทแตกมากเลยรอปภเองก็ไม่รู้ว่านี่คือหัวขโมย
คิดว่าเป็นเจ้าของรถนะคะนี่ค่ะรอปภท่านนี้บอกว่า
ก่อนเกิดเหตุเนี่ยมีชายคนหนึ่งนั่งสูบบุหรี่ด้อมมองมาตรงที่ลานจอดรถ
แล้วออกอุบายบอกว่าเออถ้าเกิดว่ามีใครมีกุญแจเนี่ยเอากุญแจมาคืนเนี่ย
ช่วยบอกผมด้วยนะประหนึ่งว่าตัวเองทำกุญแจรถมอเตอร์ไซค์หายนะคะ
แล้วก็เข็นออกไปรอปภก็ไม่ได้ไม่เอ๊ะเลยอะไม่เอ๊ะเลย
คิดว่าเป็นเจ้าของรถจริงนะคะเนียนมากเลยนะคะ
ล่าสุดค่ะพันธุ์ตำรวจตรีศิรภพบัวหลวงนะคะเป็นสารวัตรสืบของสภคลองหลวง
ตอนนี้บอกว่า ให้ชุดสืบลงพื้นที่ไปดูกล้องวงจรปิดแล้ว
แล้วเดี๋ยวเร่งไล่ล่าตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะฮะ
คือเอาไปง่ายมากเลยอะนะคะ คือคือไม่ได้สตาร์ทรถถูกไหม
แต่มีคนที่เป็นเหมือนวินแล้วไม่รู้ว่าเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่า
ก็ไปหลอกเขาด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ว่ากุญแจรถผมหายอะไรอย่างนี้
ใช่นะคะตรวจสอบเพิ่มเติมค่ะ